คลิปที่เอามาให้ดูต่อไปนี้นะคะดิฉันเล่าตามคลิปนะ
ต้นเรื่องก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคลิปนี้ดิฉันไม่ทราบนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าคุณนักข่าวคุณจะเล่าเล่าให้ครบก็เอาเล่าตามคลิปนั่นแหละค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะไปปาดหน้ารถเก๋ง
พอรถเก๋งเห็นแบบนี้แล้วก็คงจะเตือนไปบีบแตรไปหนึ่งครั้ง
มอเตอร์ไซค์พี่แกหัวร้อนค่ะขับตามไปนะไปถีบกระจกมองข้างรถเก๋ง
แล้วจากนั้นก็ขับไล่กันไปไปจนมุมยังไงสุดท้ายเรื่องจบยังไงคลิปนี้ดูค่ะ

จบยังไงล่ะ สุดท้ายไปจบคือรถคันอื่นช่วยเบรก พฤติกรรมเขาเนอะ

มอไซค์ขับหนีย้อนสอนไปรถใหญ่รถเก่งเขาก็ตามไปไปย้อนสอนแบบนั้น
เก่งก็ไปต่อไม่ได้ส่วนมอเตอร์ไซค์ค่ะไปแล้วไปต่อไม่รอแล้วจ้า
เห็นชัดคือทะเบียนกับเสื้อนะ เสื้อนี่เป็นรายเดอร์บริษัทหนึ่งนะ เออ
ลาล่ามูฟเลยนี่ไงชัดเจนเลยแต่ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทนี้หรือเปล่า ก็ชัดนะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งส่วนพนักงานส่วนทะเบียนเนี่ยมันชัดแน่นอนแล้วนะ
ยินเสียงผู้หญิงไหมพ่อตามพ่อตาม เออได้ใจเหมือนกันนะนะครับน่าจะเป็นแฟนของคนขับ
พ่อตามตามกันไปไล่กันไปแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ขับไล่ตามมอเตอร์ไซค์ไปทันทีนะคะพอถูกกระทำแบบนั้น
ทั้งคู่ไล่กันค่ะฝ่าไฟแดงหนึ่งล่ะถูกไหม
เตอร์ไซค์เนี่ยพอถูกรถเก่งไล่ตามแกก็หนีแบบไม่ลดละเลิกอะค่ะ
สุดท้ายแกตัดสินใจเลยนะมอเตอร์ไซค์ขี่สวนเลน ขี่สวนเลนไปฝั่งตรงข้าม
แต่รถเก๋งพอไล่ตามไปจนติดรถที่สวนมาก็ไปต่อไม่ได้นะคะ
มอเตอร์ไซค์บอกบ๊ายบายไปต่อไม่รอแล้วจ้านะคะหนีไปได้เลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แถวแยกเตาปูน
เพราะมอเตอร์ไซค์เห็นไหมจังหวะหนึ่งที่แกยกเท้าไปถีบค่ะ
ส่วนมอเตอร์ไซคู่กรณีในคลิปนะคะจับป้ายทะเบียนได้ชัดเหมือนที่ก๊อฟบอก
ครับ ลจุฬากไก่ดเด็กหกสามเจ็ดกรุงเทพมหานครส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่เสื้อพนักงาน
หรือไปยืมเสื้อใครมาใส่นะคะหลังเกิดเหตุเจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

อย่าเอิร์ดอย่าเอิร์ด อย่ามาเก๋านะ มาเอิร์ด
นะครับเดี๋ยวสุดท้ายตอนจบก็ไหว้สวยรวยกระเช้าเหมือนเดิม